นี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนมูธนิดนึงดิฉันต้องทำเสียงแบบ
มันแซ่บซีดเผ็ดเวอร์จริงคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับนางเอกสาวสุดมั่นตัวแม่พลอยเชอร์มาน
เสียมากจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะถึงแม้ว่าตัวชีเนี่ยจะอยู่ที่ปีนัง
แต่ก็ยังเสิร์ฟความแซ่บมาฝากแฟนชาวไทยให้ได้ตาลุกวาวกันเลยนะคะ
กับการใส่ชุดว่ายน้ำที่เผยให้เห็นนี่
เอวแบบว่าข้อจิ๋วสุดเลยค่ะคุณผู้ชม

หุ่นบอดี้แบบฟิตเปรี้ยจะเสียขนาดไหน
พาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ปกติก็ขึ้นชื่อเรื่องความแซ่บอยู่แล้ว
แต่ระยะหลังตั้งแต่กลับมามีผลงาน
รวมถึงกลับมาครองสถานะโสด
ก็ดูเหมือนนางเอกสาวมั่นตัวแม่พลอยเชอร์มาน
จะ up level เพิ่มดีกรีความเผ็ดขึ้นเรื่อยๆ
โดยเฉพาะกับการที่ลุกขึ้นมาฉีกกฎ
นางเอกสาวต้องผิวขาวราวหยวกกล้วย
เป็นสาวผิวแทนสุดเซ็กซี่
และล่าสุดเธอก็ทำให้หนุ่มทั้งประเทศต้องตาลุกวาวอีกครั้ง
หลังจากที่เผยภาพในชุดว่ายน้ำสีดำเว้าเอวสุดเซ็กซี่
โชว์บอดี้ฟิตเปรี๊ยะพร้อมติดแฮชแท็ก
พลอยแทนแทนนั่งอาบแดดบ่มผิวสีแทน
อยู่ริมสระว่ายน้ำของที่พักที่ปีนังประเทศมาเลเซีย
ระหว่างพักผ่อนจากการถ่ายแบบให้กับหนังสือเพื่อนเดินทาง
งานนี้แซ่บเวอร์ขณะที่นางเอกสาวซิริต้าเจนเซ่น
ยังต้องเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมเลยล่ะค่ะ
เจอระดับตัวแม่ไปแล้วก็มาที่ตัวลูก
แต่ดีกรีความแซ่บเสด็จสะเดาไม่แพ้กัน
อย่างลูกทุ่งสาวสั้นเสมอหูใบเตยอาสยาม
ที่งานนี้ชักชวนหนุ่มหน้าสวยลุคชาญวิทย์น้องชายแท้
รวมถึงแก๊งเพื่อนสาวไปออกทริปลันลาที่ทะเลภูเก็ตทั้งที
งานชุดว่ายน้ำบิกินี่ต้องมา
แต่ครั้งนี้หลายคนอาจจะผิดคาด
เพราะแม้ใบเตยมานุ่งทูพีชอวดหุ่นสุดสถาน
แต่ทุกอย่างกลับดูซอฟต์ลงเมื่อเป็นสาวผมเปีย
งานนี้คงต้องปล่อยให้หนุ่มๆเขาตัดสินแล้วล่ะค่ะ
ว่าระหว่างลุคสาวแบ๊วซ่อนความเซ็กซี่

แบบเนี้ยหรือแบบไหนถูกใจมากกว่ากัน